ไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างค่ะวันนี้ที่วัดบุรพาทิตคึกคักทีเดียวนะคะ
ซึ่งในงานนี้ค่ะก็มีแม่ปลานะคะแล้วก็แม่แก้วเนี่ยร่วมนั่งเกวียนในขบวนด้วยนะคะ
ท่ามกลางแฟนคลับคุณผู้ชมดูสิคะมากมายเยอะแยะมากเลยนะคะ
แต่ละคนเนี่ยก็มีการหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปยายาณเดชน์
บางคนเนี่ยก็เอากล้องใหญ่เลยนะมา ถ่ายภาพนะคะณเดชน์ยายาด้วยนะคะอยากให้
แต่ว่าเราเนี่ยมีไฮไลท์อีกหนึ่งคนที่อยากจะให้โฟกัสจริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูซิว่าเป็นใครกันนะคะ อะดูหน่อยซิพี่เอคุณดู
ชุดเต็มจัดแน่นมามงกุฎโอ้ยแขนใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชม
รวมทั้งจังหวัดนะยังไม่เท่าพี่เอเลยอะให้เลย คุณผู้ชมค่ะ
จัดเต็มมากกว่าณเดชน์ยายาอีกนะคะคุณพอดีไม่รู้สึกแบบว่ามีแฟนคลับเยอะหรือเปล่า
ก็เลยต้องจัดเต็มขนาดนี้เสื้อผ้าหน้าผมแม่บอกเลย
ชาวบ้านถ่ายภาพกันใหญ่เลยค่ะ
เรียกว่าเป็นสีสันของงานกันเลยก็ว่าได้นะคะ
โดยในงานนี้ค่ะมีการขึ้นเวทีต่อยอดเงินกระถิ่นนะคะ
โดยมีแฟนคลับรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
แล้วก็ใกล้เคียงแถวนั้นด้วยนะคะต่างสมทบทุนเงินทำบุญ

ยอดสุทธิเป็นเงินกว่า สี่ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่คุณผู้ชมคะใน งานบุญงานบวชแบบนี้ก็ยัง ค่ะ
จะมีคนใจบาปคุณผู้ชมค่ะมีมิจฉาชีพค่ะไม่วายสร้างความเดือดร้อนจริงนะคะ
เพราะว่าระหว่างที่ประชาชนเขากำลังร่วมงานอยู่จู่นางพนิดาหอมจำปาอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ
ก็หน้าตาตื่นมาเลยนะคะน้ำตาเนี่ยอาบแก้มเลยคุณผู้ชมค่ะ
บอกตำรวจว่าตัวเองเนี่ยถูกมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าสะพายสีดำ
ข้างในเนี่ยมีเงินสี่หมื่นบาทเลยคุณผู้ชม นี่คนนี้ เยอะ นะเออ โอ้โ หพกเงินมาเยอะมาก
กะว่าจะมาร่วมทำบุญซะหน่อยนะคะเอาหายไปแล้วเงินนะคะ
หนองปิงแต่ไปทำมาค้าขายที่กรุงเทพหลายปีแล้ว
ตอนรู้ว่ามีกระถิ่นแล้วก็มีณเดชน์ยายามาร่วมงานด้วยนะ
ก็มีการเบียดเสียตลอดเวลาเลยค่ะก็ไม่รู้นะว่ามิจฉาชีพเป็นใคร
ช่วงทีเผลอคุณผู้ชมค่ะก็เลยแบบว่าดูกระเป๋าแล้วก็เป็นยังไงเออ
เงินหายไปแล้วเออเงินหายไปแล้วนะคะ
ก็หายไปทีนี้ก็ยังตามจับกันไม่ได้เลยนะคะ
ขอให้จับตัวคนร้ายได้ไวแล้วกันนะคะใครที่ทำอะไรแบบนี้
นี่เขาตั้งจิตว่าจะมาทำบุญนะคุณเงินเขาเป็นเงินสะอาด
แล้วคุณเอาไปก็ไม่มีความสุขหรอกฉันบอกเลยนะเงินมันร้อน